เชื่อว่าคุณผู้ชมยังจำได้กับนักร้องลูกทุ่งคนนี้ค่ะ

เจ้าของเพลงฮิตมากมายรวมไปถึงเพลงนี้ด้วย
อีแหววสิ้นหวังให้ฟังเสียงนิดนึงก็แล้วกันค่ะ
เห็นรถเก๋งรถกระบะ เกะกะตา หน้าบ้านเพื่อนนั่นนา เข้ามาทำไม เจอเพื่อนเราแฟ
เราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหา
มากเลยอะ นั่งฟังในสตูบอกเลยว่าเคลิ้มไปกับเสียงเลยอะคุณผู้ชมเออซึ่งต้องบอกว่าหลังจาก

เจ้าตัวก็ประสบอุบัติเหตุอย่างหนักจนเสียโฉมสลบไปถึงสามวัน

กลับมาพี่นุจรีขอให้นุจรีเนี่ยฟื้นกลับมาเถอะแต่พอเธอฟื้นกลับ

เพราะว่าตัวเองคือเสาหลักของครอบครัวไง
แต่กลับต้องมาป่วยค่ะไม่สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้
มันเหมือนกับเป็นเวรเป็นกรรมเขาบอกว่าอย่างนี้
แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะก็ตั้งสติแล้วกันแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ
ขอให้ตัวเองกลับมาเป็นปกติมีผลงานร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง
หากสมหวังจะขอทำหน้าที่เป็นสะพานบุญช่วยเหลืองานบุญต่าง
ไม่ว่าจะเป็นหมอธรรมขวัญนาคนักแหล่ค่ะ
รวมไปถึงรับหน้าที่เป็นโหราด้วย
โหรานี่คือผู้ขับร้องประกอบพิธีอันเป็นมงคลค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐนะก็ได้มีโอกาสตามพี่นุจรีเนี่ย
ประกอบพิธีอันเป็นมงคลค่ะ
บวงสวงห้าองค์พระแม่ศักดิ์สิทธิ์กลางแม่น้ำเจ้าพญากันเลย

ต้องบอกว่าตลอดเวลาในการทำค่ะพิธีท้องฟ้าเนี่ยจากสดใสนะ
เปรียบเหมือนสวรรค์ค่ะเปิดทางให้พิธีมงคลเหล่านี้แหละ

โดยลูกทุ่งสาวนุจรีค่ะยังบอกอีกว่า
การทำหน้าที่โหราเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ทำแล้วมันมีความสุข
เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนเชื่อเรื่องของการมูเตลูอย่างมากเลยค่ะ
หน้าที่ของโหลาผู้หญิงก็จะมีหน้าที่
ร้องร้องอันเชิญอันเชิญองค์เทพเทวดา
แล้วก็ครูบาอาจารย์ให้ท่านลงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้เจ้าพิธีอย่างพี่
นุจรีศรีราชาแล้วก็อาจารย์แผนแล้วก็ทุกคนเนี่ยให้การทำพิธีในวันนี้นะคะ
ราบลื่นแล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปค่ะ
พี่ก็เลยมีความเชื่อว่าสิ่งนี้แหละที่จะทำให้เรา
เรารับใช้องค์เทวดาต่างนี่แหละค่ะ
มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นสิริมงคลที่ทำให้เราดีขึ้นมาได้ค่ะ พี่แกเพราะมากเลยเนาะถึงได้เป็นโหราฟังแล้ว
มันเสนาะหูเนาะ เออฟังแล้วแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงจะรื่น่ หูดีเนาะ เออให้มา ฟังใน พิธีอะไรอย่างเงี้ยพี่นุจรีบอกว่าแม้ตัวเองค่ะจะเดินสายทางนี้นะแฟนเพลงที่คิดถึงผลงานเพลงของ ใชใช่ ใช่ใช่ความ เชื่อ อืม

ต้องห่วง พี่เนี่ยไม่ทิ้งงานเพลงนะกลับมาร้องเพลงแน่นอนเพราะพี่เนี่ยก็จะทยอยปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆซึ่งสามารถติดตามรับฟังรับชมได้ที่ channel นุจรีศรีราชาค่ะรวมไปถึงสามารถติดต่อให้พี่เนี่ยไปร่วมงานบุญ งานร้องเพลงต่างๆได้เลยที่สำคัญจ้างงานบุญนะเนาะเป็นแบบโหราอย่างเงี้ยรับรองแต่ละพค่ะ ค่ะอืมิธีเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แน่นอนคุณผู้ ชม ลองติดต่อเข้าไปดู อืมนะคะ
จริงค่ะ คนมีฝีมืออยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ตรงไหนก็ปังแล้วยิ่งมีแบบสายมูเตลูแบบนี้ช่วยหนุนด้วยไง ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ